ตอนนี้เวทีดีเบตของสถานีโทรทัศน์ช่องต่างเนี่ย
ก็มีเยอะมากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วนะครับ
เข้มข้นบ้างทั้งโดนตำหนิติเตียนไปก็บ้าง
พากษ์วิจารณ์ไปบ้างก็มีนะฮะ
แต่ว่ามีของช่องเก้าที่ออกอากาศไปเมื่อคืนวันพระสบดีที่ผ่านมา
วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ
แปลกใหม่ใช่ให้ตัวแทนของแต่ละพักมายืนที่แท่น
พักนะสิบพักเลยเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลย
มายืนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะแล้วคอยตอบคำถามนะครับ
จากนั้นนำนักศึกษามาร้อยคนเลยนะ
คนมาจาก สิบหก สถาบันไม่เคยรู้คำถามมาก่อนคุณผู้ชม

ที่จะรับฟังเสียงจากตัวแทนนักศึกษาณขณะนั้นได้เลย

ใช่หัวข้อก็คือการเมืองไทยในความคิดของคนรุ่นใหม่ควรเป็นอย่างไร
แต่ทีนี้เมื่อวานนะคะคุณผู้ชมก็คือมีคำสั่งจากทางบอร์ดบริหารของทางอสมท.

ให้ผู้ดำเนินรายการทั้งสองคนยุติบทบาทการทำหน้าที่
เป็นผู้ดำเนินรายการดีเบตระหว่างตัวแทนพักการเมืองเนี่ยค่ะของช่องเก้า ครับ
แล้วเขาก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าเขาพูดเลยในฐานะวิชาชีพสื่อสารมวลชน
ที่มีอายุงานเกือบ สามสิบ ปี ดิฉันไม่ยอมรับ การทำหน้าที่ว่าทำหน้าที่ดิฉันไม่ยอมรับการตราหน้าว่าทำหน้าที่ลำเอียงคือครับ
และขอขอบคุณต่อเสียงตอบรับในแง่ดีจากผู้ชมทีวีต่อรายการดีเบตของช่อง เก้า
อันนี้คือช่วงหนึ่งช่วงท้ายของโพสต์นะ
ซึ่งจริงดีเบตของช่องเก้าในคืนวันนั้นก็มีคนชมเยอะเหมือนกัน
บอกว่ารูปแบบแปลกใหม่และดูทันสมัยดี
แล้วก็รับฟังเสียงจากน้องนักศึกษาดี
ส่วนคุณตุ๊กคุณอรวรรณก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้ว

ว่าพี่เขาทำงานด้านการเมืองมาก็เยอะนะ

ก็แบบเข้มข้นมาตลอดชีวิตของพี่เขาเหมือนกันนะครับ
ครั้งนี้ก็ได้รับมอบหน้าที่ในการทำเวทีดีเบตนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่มันเป็นปมปัญหา
มันเกี่ยวกับเรื่องของการชี้นำผู้ชมให้เห็นไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง
ทีนี้อย่างที่บอกค่ะดิฉันยกตัวอย่าง

ข้อบางข้ออย่างเช่นเขาถามว่าเห็นด้วยหรือไม่
พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจไม่ร่วมการดีเบต

แล้วก็เห็นด้วยหรือไม่ที่รัฐมนุนหกสิบในบทเฉพาะการห้าปีแรก
ให้สวสองร้อยห้าสิบคนร่วมโหวตเลือกนายก

แล้วก็เสียงเห็นด้วยน้อยเหลือเกินเสียงไม่เห็นด้วย
ในสตูดิโอวันนั้นนะกี่เสียงก็ว่ากันไป

เก้า ข้อก็ให้น้องๆนักศึกษาได้ร่วมแสดงความคิดความเห็นด้วย

ก็มีบรรดาเพื่อนสื่อมวลชนรวมถึงผู้ชม
ก็มาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
ส่วนทางฝากฝั่งของพักการเมือง
อย่างคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งพักเพื่อไทย
ก็บอกว่าหากผู้ดำเนินรายการถูกถอดออกจากการทำหน้าที่

ที่พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจไม่ร่วมดีเบตจริงเนี่ย
ถือเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชนเป็นอย่างมาก

ว่าทางสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยตอนนี้
อยู่ระหว่างการพิจารณาเพื่อจะออกแถลงการในเรื่องนี้ด้วยนะคะ

แต่ช่วงนี้ขอบคุณล่ำภาษามืออาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรกันด้วยค่ะ